อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันหน่อยนะคะ
นับจนถึงตอนนี้เข้าสู่วันที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้จุดที่รุนแรงที่สุดก็คืออยู่ตรงเขามดแดง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการระดมกำลังเข้าไปค่ะ
ดับไฟป่าแต่ตอนแรกไปจุดนี้เสร็จปุ๊บ
พอไปถึงเนี่ยลุกลามไปอีกจุดแล้วนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องตามกันนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณเมตตาปังประเสริฐผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรีนะคะบอกว่า
คือตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกส่วนกว่าร้อยชีวิต
พร้อมอุปกรณ์ดับไฟป่าต้องเดินเท้าขึ้นไปบนเขาที่จุดเนินหอม
ซึ่งเป็นจุดที่เกิดไฟไหม้ป่าบนเขามดแดงแล้วก็เป็นจุดที่ อยู่บนเขาใหญ่ฝั่งปราจีนบุรีนะคะ
ตอนนี้มีการทำแนวป้องกันไฟแต่ว่าพอไปถึงเนี่ยไปพบว่าไฟป่าลุกลามเข้าไปยังเขาสมอปูนแล้ว
คือลุกลามเป็นวงกว้างจากเดิมคิดว่าจุดแรกเนี่ยจุดเขามดแดงเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่รุนแรงที่สุดลามไปแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ต้องมีการเปลี่ยนภารกิจมาดับไฟแทนนะคะ
พร้อมทั้งร้องขอการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์จากหน่วยงานต่างๆเพื่อเข้ามาช่วยดับไฟป่า
เนื่องจากว่าพื้นที่เขาสมอปูนเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าทึบก็เลยทำให้ยากต่อการใช้กำลังคนเข้ามาดับไฟป่า
โอ้โหคุณดูนะรุนแรงเหมือนกันนะคะ
อีกอย่างที่น่าเป็นห่วงก็คือบริเวณเขาสมอปูนเนี่ยมีสัตว์ป่านานาชนิดอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก
ทั้งช้างทั้งกระทิงแล้วก็หมีสัตว์เหล่านี้ตอนนี้เริ่มได้รับผลกระทบนะคะ
ต้องหนีไฟป่าแล้วก็ไร้ที่อยู่อาศัยแต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะ
ยังไม่มีรายงานว่าสัตว์ป่า มันมีการตายไปแล้วนะคะ
แล้วก็ถึงจะตายไปแล้วยังไม่มีรายงานว่าตายไปจำนวนเท่าไหร่
พื้นที่เสียหายตอนนี้ไม่น่าจะน้อยกว่าห้าร้อยไร่นะคะ
อากาศช่วงนี้แห้งอากาศช่วงนี้แรงง่ายนะต่อการเกิดไฟป่า
และมนุษย์เองที่ไปเที่ยวก็อย่าไปเพิ่มความเสี่ยงแล้วกันเนี่ยนะคะ
การทิ้งก้นบุหรี่ต่างเนี่ยนะคะ